คือมีฝรั่งอายุเกือบจะเกษียณแล้วล่ะ
ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปพลาด
ฟาดชนกับเสาไฟสุดท้ายตายนะฮะ
เมียของผู้ตายสงสัยว่าไม่แน่ใจว่ามันมีกลุ่มเด็กแว้น
ที่ขี่ตามและประกบจะมีส่วนเกี่ยวข้องไหมกับการตายครั้งนี้
แต่ชาวบ้านบางส่วนเขามองไปเรื่องนู้นเลยครับ
อาถรรพ์เสาไฟกินคน
เพราะเคยมีคนมาตายที่เสาไฟต้นนี้แล้ว

ตามหาความจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้หน่อยฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตชายต่างชาติ
ออสเตรเลียครับอายุห้าสิบเก้าแล้ว
เขาหมดสติจริงแล้วไม่มีชีพจรนะฮะ

ขาซ้ายก็หักแผลฉีกขาดขนาดใหญ่ช่วงต้นขาครับ
คือเจ้าหน้าที่รับแจ้งว่ามีฝรั่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์

เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนสายทุ่งกลมตานหมันครับ
ห่างจากวัดทุ่งกลมประมาณสักเจ็ดร้อยเมตร

ในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
แล้วสุดท้ายชายต่างชาติฝรั่งคนนี้ครับคุณผู้ชมที่เห็นเนี่ย
นายแกรมฟอสเตอร์เนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา
จุดเกิดเหตุก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ตายเขาขี่มา

มอเตอร์ไซคันดังกล่าวเนี่ยคือทะเบียนสามขอไข่ออ่าง
กรุงเทพมหานครนะครับนี่นะฮะ
มอเตอร์ไซคันนั้นสภาพคือพังเสียหาย
ตำรวจก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นพยานหลักฐาน
เมียผู้ตายครับเธอช็อกมาก
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอเองแล้วก็แฟนและเพื่อน
นั่งดื่มสังสรรค์กันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
จริงห่างจากจุดเกิดเรื่องเนี่ยแค่ประมาณกิโลเดียวเองครับ
ทุ่มสิบห้าแล้วก็แยกย้าย
แฟนเธอขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อนแฟน
ฝรั่งเหมือนกัน ขี่มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ค่ะ
ตัวเธอเนี่ยขับรถยนต์กลับบ้านก็คือขับตามกันมา

รถของเธอมีเธอขับแล้วมีลูกสองคนเป็นผู้หญิง
นั่งมาด้วยขับตามหลังแฟนเลยไม่ได้ห่างกันมาก
ระหว่างขับรถตามหลังอยู่ปรากฏว่าเห็นความผิดปกติ
เธอบอกว่ามีกลุ่มมอเตอร์ไซค์สักสี่ห้าคันครับ
เป็นวัยรุ่นทั้งหมดคล้ายจะเป็นกลุ่มเด็กแว้น
กลุ่มคล้ายเด็กแว้นนั่นน่ะขี่ตามประกบรถมอเตอร์ไซค์ของแฟนเธอ
แล้วเหมือนจะก่อกวนเหมือนหาเรื่องด้วย
แฟนก็พยายามจะเร่งเครื่องบิดหนีนะครับ
แต่กลุ่มเด็กแว้นก็ยังตามประกบด้านข้างแบบกระชั้นชิด
จนกระทั่งมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุมันมืดมาก
ไม่แน่ใจเธอบอกว่าไม่แน่ใจจริงๆว่า
กลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นนั้นทำอะไรแฟนเธอหรือเปล่า
เพราะจู่รถแฟนฉันก็พุ่งไปชนเสาไฟ
แล้วเขาก็อาการสาหัสแล้วก็ตาย
ส่วนกลุ่มนั้นวัยรุ่นเนี่ยหนีไปเลยครับ

แจ้งตำรวจแจ้งกู้ชีพกู้ภัยมาช่วยเหลือครับ
อันนี้คือคุยกับแฟนของผู้ตายนะครับ

คนชนเสาไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็มีคนตายเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเห็นตะโกนด่ากันไปกันมาครับ

ฝรั่งเองก็ด่าสวนไปที่กลุ่มวัยรุ่น
กลุ่มวัยรุ่นเองก็เหมือนตะโกนด่ากันไปกันมานะครับ
ไม่รู้ทะเลาะเรื่องอะไรกันบนถนน
นี่คือเหตุการณ์ที่ฟังจากพยานบุคคลเล่า ค่ะ
คราวนี้ดูจากวงจรปิดกันหน่อยนะฮะ

แต่จริงแล้วเวลาแท้จริงคือสี่ทุ่มหนึ่งนาที
กล้องวงจรปิดเวลามันจะเร็วกว่าครึ่งชั่วโมงฮะ

กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเป็นกลุ่มฮะ

และเพื่อนของผู้ตายวิ่งมาตามบนถนนนี่แหละ

มีรถยนต์หนึ่งคันก็คือรถของเมียผู้ตายที่ขับตามมา

มอเตอร์ไซค์สี่คันขับย้อนกลับมาทางเดิม

ตำรวจก็เลยให้ชุดสืบไปตามหาวัยรุ่นกลุ่มนี้

ตอนแรกไปหกคันกลับมาสี่คัน

จากตอนแรกไปฉิวเลยครับ

ตำรวจโรงพักหนองปลือลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เชิญเมียผู้ตายมาชี้จุดเกิดเหตุ
จำลองเหตุการณ์ภาพบรรยากาศเมื่อตอนช่วงเที่ยง

นักงานร้านอาหารที่ผู้ตายเข้าไปนั่งดื่มกิน

ผู้ตายออกจากร้านตอนนั้นเนี่ยเท่าที่เห็นเท่าที่จำได้
พนักงานบอกว่าเหมือนเขาจะดื่มจนเมาพอสมควรนะ
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาไปทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกับใครในร้าน

เคยโดนคนขี่รถไล่ตาม
แล้วเหมือนถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ตามประกบ
ไม่รู้ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นต้องการอะไร
บางวันวัยรุ่นขี่รถผ่านมาหน้าร้านตะโกนถาม

คือเหมือนกับขี่มาแล้วก็ก่อกวนนะฮะ

สิ่งที่พนักงานบอกเพิ่มเติมคือเหมือนวัยรุ่นกลุ่มนี้
พฤติกรรมคือจะมาจับกลุ่มกินเหล้ากินน้ำท่อมร้องเพลง
เป็นแบบนี้อยู่บ่อยที่บริเวณสวนสาธารณะอ่างเก็บน้ำชากนอก
ซึ่งอยู่ติดกับร้านคือบริเวณสวนตรงนี้ฮะ
ฟังพนักงานเล่าเพิ่มเติมครับ
เป็นวัยรุ่นค่ะที่แบบว่าชอบมาอยู่ตามสวนสาธารณะ

ใช่ค่ะเพราะว่าสวนสาธารณะชอบมาจับกลุ่มกินเหล้าร้องเพลงอะไรกันเนี้ยค่ะ

ก็คือพูดง่ายว่าเวลา ขี่รถออกไปเขาก็จะพยายามจะ ขี่รถประกบอะไรอย่างนี้

ทีนี้อีกมุมหนึ่งครับเรื่องราวของความเชื่อความลี้ลับ
อย่างที่ผมบอกนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
มีชาวบ้านในพื้นที่ใกล้กับจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
บอกว่าคนในพื้นที่บางคนเขาเชื่อเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับนะ

เสาไฟกินคนเขาใช้คำนี้นะ
เพราะก่อนหน้านี้ไม่ถึงเดือนจุดที่เกิดอุบัติเหตุที่ฝรั่งมาขี่มอเตอร์ไซค์
ชนเสาไฟตายเนี่ย เพิ่งจะเปลี่ยนเสาไฟต้นใหม่ไปเอง
เพราะก่อนหน้านั้นคือรถยนต์แห่โค้งมาชน
ส่วนคนขับเสียชีวิต สาม เดือน
เสาไฟต้นนี้ กินชีวิตคนไปแล้วถึงสามศพ
แล้วทุกวันโกนวันพระจะได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอน

อันนี้เป็นเรื่องของชาวบ้านที่เขาเชื่อกันนะครับ
ว่าเป็นอาถรรพ์ลี้ลับเสาไฟกินคน
วิญญาณต้องการคนมาตายแทนที่หรือเปล่าหรืออย่างไร

ส่วนทางคดีครับคุณผู้ชมกลับมาตามต่อ
ผู้กำกับการโรงพักหนองปลือชนบุรีบอกว่า

หลังจากนั้นก็จะส่งร่างไปให้สถาบันนิติเวชวิทยา

และกำลังสั่งตำรวจชุดคลี่คลายคดีเนี่ยเร่งตรวจสอบ

ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของทางวิทยาศาสตร์และทางคดีด้วยนะ